ที่เปลี่ยนเป็นหนังเหมือนหนังจีนอะไรอะนะ
เขาจะเปลี่ยนใบหน้าให้กลายเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบคุณชื่นชอบเลยนะคะ

แล้วก็ทำภาพนั้นเนี่ยออกมาแบบเนียนจริงอะคือแบบ

ดูเป็นดาราหนังคนนั้นคนนี้
บางคนสวยจนงงค่ะลืมหน้าจริงไปได้เลยนะคะ
งานนี้เหล่าคนบันเทิงเลยแห่เล่นกันเยอะทีเดียว

โดยเฉพาะดารานุ่มที่ขอเปลี่ยนแนวเป็นสาวสวย

นี่ คนนี้ใครอะ นี่ใครน่ะ คุณซีคุณซี

ใช่ก็คือจากผู้หญิงเป็นผู้ชายได้เลย
จากผู้ชายเป็นผู้หญิงสวยขนาดนี้พี่ดูสิ

สวยเนอะ โอ้โห อ๋อน้องเจลูกลูกพี่เจค่ะ
เจ้านายป่ะ เนาะ

เดี๋ยวของพี่มดกับพี่หนุ่มต้องมาแล้วแหละรถเมย์ว่า

ใช่เหรอ โพลิพัสไทม์ ใช่ เนี่ยมดดำเห็นไหมล่ะ
พี่มดสวย นางสวยนะบอก แอปแอปแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน
ไม่นางสวยอะคุณคุณเป็นผู้หญิงคุณจะสวยมากนะ

นางเสียเสีย เสียเสีย นี่เห็นไหมล่ะนางสวยเห็นไหมล่ะเออเห็นไหมล่ะ

กระเทยคือจ่ายคนเดียวแล้วก็ส่งรูปให้เพื่อนทำกันไง

กระเทยเก่งเธอกระเทยรับรองกระเทยประเทศไทยเก่ง
ฉันเห็นฉันทีมงานแฉฉันอะ
ปรากฏว่าไงรู้ว่าทำอะไรกันอะไม่ไม่ตัดสคริปต์
ไม่แต่ตัดอันนี้กันอยู่อิมโนน่ะตัวแสบเลย

ก็ทำให้แป๊บแป๊บแป๊บแป๊บนางก็ทำให้แล้วนางก็คิดเงินเขา อะโอเค ยังมีอีกพี่ไม่หมด

หนังจีนกำลังภายในเลย

แอปเสียเงิน อืม

คุณไปทำกันมาเหรอ ส่งมาให้ดูหน่อย ไม่เพราะซื้อแอปแล้วไง
เราต้องใช้ให้คุ้ม เออ ซื้อแอปแล้วซื้อแอปแล้ว เนอะ อะโอเค เฮ้ยพี่หนุ่มหวานอยู่นะคุณ ก็เหมือนมายูเลยอะมายูเลย ไหนก็ดูดิ

กล้องให้กล้อง ฟิล์มมาขอ ดูหน่อยสิ เดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวก็มาอยู่ไหมล่ะ อยู่แล้ว

มันปรับให้เราหมดเลยเนอะเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้จริง

ใช่ก็จะดู มีเขาโครง คือหน้า

ก็เรียกว่าปล่อยภาพออกมาแล้วนะครับ